คือนอกจากฝนตกลงมาน้ำท่วมน้ำขังแล้ว
เดี๋ยวไปดูภารกิจเกี่ยวกับน้ำของทั้งนายกของทั้งร้อยเอกธรรมนัฐด้วย
ใช่คนเขาก็มองว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่า
เออนะฮะวัดวัดอะไรกันหรือเปล่า
ค่ะพาไปดูเรื่องน้ำก่อนก่อนจะไปดูภารกิจนะคะ
เรื่องน้ำเนี่ยโอ้โหคนที่นนทบุรีเขาก็บ่นกันอุบเลยค่ะ
นี่สภาพเมื่อวานนี้หลายพื้นที่เจอแบบนี้นะ
คือเมื่อวานอย่างที่บอกไปช่วงเย็นนะฝนตกหนักมาก
ใช่ค่ะบางที่ตกมาเลยตั้งแต่สี่โมงค่ะ
แล้วก็ตกยาวไปจริงแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำเหนือน้ำหนุนอะไรนะ
นี่คือเกี่ยวกับน้ำฝนน้ำขังน้ำท่วมผิวถนนเลย

แล้วก็เขียนข้อความไว้บอกว่าทะเลงามวงวาน
น้ำท่วมปีหกสี่น้ำรอการระบาย
แล้วก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชมช่วงถ้าเกิดยิ่งตกเย็นเนี่ยนะ
เลิกงานแล้วเนี่ยรถตี๊ดติดสภาพแบบนี้นะคะ
แล้วก็ที่สี่แยกแครายที่อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
น้ำก็ท่วมผิวถนนตั้งแต่สี่แยกจากถนนติวานนท์
ไปจนถึงใต้ด่วนงามวงวานถนนงามวงวาน
แล้วพื้นที่ตรงนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมา

น้ำจากถนนงามวงวานก็ไหลมารวมกันค่ะ
แล้วเนี่ยต้องขับฝ่าน้ำนะ
แยกแครรายไม่อยากจะคิดภาพเลย

ใช่ค่ะมันมีรถแบบตายเพราะว่าน้ำเข้าไปในห้องเครื่องด้วยนะคะ

เข้ามาในซอยจุฬาเกษมที่นนทบุรี
แล้วดูสิคุณผู้ชมเนี่ย
น้ำมันสูงประมาณสักครึ่งเมตรได้ค่ะ
พอมีรถวิ่งลุยน้ำเข้ามาเนี่ยนะมันก็เกิดเป็นแบบเป็นคลื่นอะ
แล้วก็ซัดเข้าบ้านคนแบบนี้ค่ะ
มาเร็วแบบนี้เข้าใจนะคนขับรถกลัวรถดับ
แต่ว่าก็ต้องเข้าใจคนที่อยู่ที่บ้านด้วย
มอเตอร์ไซค์อีกพวกมอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถเล็กอะค่ะ
ครับทีนี้เรื่องของภารกิจในการที่จะช่วยเหลือประชาชนนะฮะ

ก็ได้เพราะว่าผมโยงเพราะว่าเป็นที่นนเป็นที่นนทบุรี
ร้อยเอกธรรมนัฐเมื่อเช้านี้นะครับก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือและเยี่ยมเยี่ยน
ชาวบ้านที่รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม
บริเวณชุมชนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เพราะว่ามีบ้านเรือนประชาชนอยู่ริมน้ำนะ ชุมชนนี้มี สองร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ ก็มามอบถุงยังชีพมาเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะฮะ ผู้สื่อข่าวก็ถามไง เอ๊ะ ถ้าธรรมนัส
การลงพื้นที่ทุก ๆ ครั้งเนี่ยมักจะมีวันเวลาตรงกับการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีเสม
นี่ไงก็ถามว่ามันจะทับลายจะวัดอะไรกันหรือเปล่า

เพราะนายกไปอุบลวันนี้ตั้งแต่เช้า
คุณธรรมนัฐก็มาพื้นที่นนทบุรีตั้งแต่เช้า
ต้องทำใจให้เป็นกลางนะไม่มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยว
เออเนี่ยผลเอกประวิทย์วงสุวรรณท่านรองนายก
และในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ท่านเป็นหัวหน้าผมท่านเป็นห่วงประชาชน
ก็เลยมอบหมายให้ผมลงพื้นที่ในการดูแลประชาชน
ก็เท่านั้น ผมเนี่ยเคารพและทำตามหัวหน้าพรรคของผมใช่ค่ะ
ธรรมนัฐบอกว่าปกติผมก็ลงพื้นที่ทุกวันอยู่แล้ว

ไม่ได้เอ่ยถึงนายกนะเอ่ยถึงแค่พลเอกประวิทย์นะ

ผมยืนยันชัดเจนว่าไม่มีการในเรื่องของการเมือง
เป็นเรื่องของการบ้านที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากกว่า

ในเขตแต่ละเขตนะครับไม่ได้

เมื่อเช้าค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ออกเดินทางจากท่ากัศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองเนี่ยนะคะ

วันนี้ค่ะนายกลงพื้นที่ไปที่อุบล
ไปตรวจเยี่ยมแหล่งเรียนรู้พลังงานทดแทน
โคกอีโดยวัลเล่ที่โรงเรียนศรีแสงธรรม
แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนา
ณวัดป่าศรีแสงธรรมที่อำเภอโขงเจียมนะคะ
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
การใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้า
โดยใช้นวัตกรรมโซลาเซลลอยน้ำไฮบริด
พลังงานน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
เพราะว่าลงพื้นที่อุบลก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำ
ทั้งรุ่มน้ำชีมูลแล้วก็น้ำโขงด้วยนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้มีการเตือนนะเตือนหลายเขื่อนหลายอ่างเก็บน้ำเนี่ย

เตรียมรับมือน้ำฝนที่มันจะตกลงมา
ตอนนี้ในส่วนของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสธนช.
เขาออกมาเตือนจากผลพวงของพายุคมปาซุ
จะทำให้พื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือ
คือมุกดาหารนครพนมสกลนครบึงกาลมีฝนตกมากขึ้น
น้ำในอ่างเก็บน้ำในประเทศไทยทั้ง ยี่สิบ แห่ง
ต้องระวังเรื่องของน้ำจะล้นแล้ว

แก่อ่างเก็บน้ำอุบลรัฐจุลาพร
เก็บน้ำลำตะคองอ่างเก็บน้ำลำพระเพิง
แล้วก็อ่างเก็บน้ำมูลบนรวมถึงอ่างเก็บน้ำลำแซะ
อ่างเก็บน้ำรำนารองแล้วก็อ่างเก็บน้ำสิรินทร
หรือว่าเขื่อนสิรินทรที่นายกรัฐมนตรีบินห่อขึ้นไปตรวจด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้รองนายยกลงพื้นที่ไป
ก็มีคนจับจ้องมองทะเบียนรถของรองนายกประวิตรนะ แปดแปด อ่า แปดแปด